ที่หน้าจอตอนนี้ดราม่าถาโถมใส่กรมสรรพสามิตแล้วครับ
อยู่ดีไปบุกจับคุณยายขายบุหรี่ปลอมฮะ
บุกจับคุณยายขายบุหรี่ปลอมแต่ลูกชายวัยหลักห้า
ซึ่งขาพิการออกมารับผิดแทนแม่

ติดคุกไปเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์นี้ฮะ
เหตุการณ์นี้คุณสุริยาดูเดินนี่ก็ยังลำบาก
สุริยาเพ็งพันธ์อายุห้าสิบห้าปีเป็นอำมพลึกขาขวา
เดินธรรมดาไม่ได้ต้องใช้ไม้ค่อยย่องค่อยย่องไป
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่

สรรพสามิตรอุดรธานีบุกจับบุหรี่ปลอม
แล้วก็ถูกนำตัวมาดำเนินคดีที่โรงพักเมืองอุดรธานี
เรื่องของเรื่องจริงเนี่ยตอนบุกจับแม่อยู่

ยายประนอมเพ็งพันธ์อายุแปดสิบปี
ตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่บุกมาที่บ้านจริงครับ
แต่สุดท้ายต้องควานหาเงินห้าหมื่นบาท
ไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการประกันตัวลูกชายออกมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้านขายของชำ
ซอยสุขใจพัฒนาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

วันที่ เก้า พฤศจิกายน เป็น สี่ เจ้าหน้าที่

แต่เหตุการณ์นี้เข้ามาจริงแล้วเขาพอมาถึงเนี่ย

จุดไหนเก็บบุหรี่จุดไหนเก็บเงินจุดไหนเก็บทอง
เหมือนเดินไปเนี่ยไปหยิบหลักฐานออกมาได้
ทั้งที่เขาเป็นสรรพสามิตร
แล้วเขารู้ได้ไงยานวิเศษเหรอ
เราตอบไม่ได้เดี๋ยวจะมีคำตอบเรื่องนี้นะฮะ
พอมาเจอบุหรี่ปลอมฐานขายบุหรี่ปลอม
คือดูจากไหนบุหรี่ปลอมอากรสแตม

เพราะฉะนั้นต้องโดนปรับ ห้าสิบ เท่า
ขายล็อตนี้ต้องโดนปรับแสนหกหมื่นบาท
ไม่มีตังค์นี่ตอนแรกนะไม่มีตังค์
ก็เลยจับดำเนินคดีนะครับตอนแรกก็จะจับยาย
แต่ลูกชายคือคุณสุริยาบอกจับผมไม่แทนดีกว่า
อย่าจับแม่ผมไปเลยเพราะแม่เนี่ยอายุหลักแปดแล้วฮะ
โดนจับไปที่สำคัญไปกว่านั้นย้อนกลับไป
ก่อนวันที่จะมีการเปิดปฏิบัติการบุกจับ
มีคนที่ไม่ค่อยรู้จักมักคุ้นเอาบุหรี่มาขาย
แล้วซื้อทำไมก็เขาขายถูกอะ
เอาบุหรี่มาขายเราเคยซื้อเขาแล้วเคยซื้อเขาสามครั้ง
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สี่ครั้งที่สี่
เอาบุหรี่มาขายไปไปมาพอซื้อมา
วันรุ่งขึ้นสรรพสามิตรบุกมาจับเลย
ก็มีสิทธิ์ที่คุณยายและมีสิทธิ์ที่สังคมจะตั้ง
ข้อสังเกตว่านี่มันคือขบวนการตบทรัพย์

วันที่เข้ามาวันแรกอะเขาก็ลงรถแล้วก็พุบพับพุบพับเข้ามาเขาจะเข้าไปตรง
ข้างในที่ลูกนั่งทอนตังค์อยู่น่ะนะ
ก็เขาหูบนเขาไหวบุหรี่อะนะเขา
ไปนะ ก็สงสัยเอ๊ะ แม่ก็คิดอยู่นี่

ฟังว่าหรือไอ้คนเอามาส่ง
เป็นสาย มันมาส่งอย่างเมื่อวานเนี่ยวันนี้ตอน
เช้านี้เขาเข้าเลย
สุดท้ายอะนะ ยังไม่ได้
ขายได้เงินสักบาทเลย จะเอาแต่เงิน
อย่างเดียว เสียค่าปรับ เอาแต่เงินอย่างเดียวค่ะ เสียค่าปรับก็คือจ่ายตรงนี้

ที่แรกเขาว่าแสนหกหมื่น แสนหกเออจากนั้น จากนั้นจะว่าลูกชายยืนยันอย่างเดียว ผมว่าเสียครับ ผมว่ามีเงิน ผมสิติดคุกเขาก็เวอเลย คือยังครับคุยกันได้อยู่ เหรอ คุยกันได้

แล้วซื้อทำไมเพราะมันราคาถูกกว่าที่ไปรับมา

ดังนั้นคนที่เขาไม่มีความรู้เรื่องอากร

แต่คนที่เขาสูบเนี่ยเขาก็จะรู้เหมือนกันว่าเนี่ย

แต่เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เหมือนจะมีการจัดฉากเอาไว้
มีคนมาขายแล้วก็มีคนมาบุกตรวจจับ
ดังนั้นคนที่เป็นชาวโลกโซเชียลมีเดีย

ดังนั้นท่านลวลนเนี่ย

ท่านต้องตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกที
ปฏิบัติการตามภารกิจของข้าราชการอันดีชอบ

หากเรื่องนี้มีความประติดประต่อว่า

อันนี้มันคือการทำร้ายประชาชนแท้เลย
เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาเขาขายของธรรมดา

ถ้าท่านลวรนดูข่าวที่หน้าจอทีวีนี้
วันนี้ว่างเมื่อไหร่ตรวจสอบได้ทันทีนะครับ
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าความจริงคืออะไร